การสืบทอดงานศิลปะหัตถกรรมพื้นบ้านอีกอย่างเรียกว่ามุขปาฐะคือการท่องจำจากบรรพบุรุษลงมาสู่อนุชนรุ่นหลังด้วยการผูกคำให้คล้องจองกันเพื่อให้จดจำได้ง่าย
เช่นในหัตถกรรมการจักสานซึ่งจะต้องยกและข่มเพื่อสอดเส้นตอกให้ขัดกันมีการเรียงร้อยถ้อยคำให้เป็นเพลงเช่นเพลงกระด้งลายบ้าลายขอดังนี้
โอละเฮโอละช้า ยกสองข่มห้าเรียกว่าลายบ้าเอ่ย ลายไก่แม่กล้าและลายไก่แม่ยอง ดังนี้ ไก่แม่กล้าขวมห้ายอสอง ไก่แม่ยองขวมสองยอสี่
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน